เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเผาแล้วนะคุณผู้ชมก็มีเพื่อนดารามามากมายค่ะ ทุกคนต่างพร้อมใจนะคะ ใส่ชุดสีเหลืองกันมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเจนนี่ปานันนะคะ คุณ โอปอปนิสลาค่ะ แล้วก็คุณเติ้ลซึ่งเป็นผู้กำกับนะคะ ซีรีส์ชื่อดังด้วยนะคะ รวมไปถึงเพื่อนสนิทมากมายก็เนี่ยค่ะใส่ชุดสีเหลืองเพราะว่าเป็นสีโปรดของคุณเซนติเมตรนั่นเอง ค่ะ ก็บรรยาค่ะ ค่ะ กาศที่วัดรังสีโสพลจังหวัดนครนายกนะคะ ก็เต็มไปด้วยเพื่อนฝูงมากมายนะคะ แล้วก็จัดให้มีวิดีโอ present ค่ะ ซึ่งรวมรูปภาพของเซนติเมตรนะคะ
สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ใครดูก็พากันน้ำตาไหลพรากเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คลิปวิดีโอเมื่อครั้งที่ทุกคนได้แบบสร้างสรรค์ผลงานคลิปนี้นั่นแหละค่ะ การพูดคุยเพื่อนเอามาร้อยเรียงแบบน่ารักมากจริงๆนะคะท่ามกลางถึงแม้ว่าจะเป็นงานศพค่ะ ทุกคนก็ยังมีรอยยิ้มแห่งความคิดถึงแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ ก็ความโศกเศร้าก็ผ่านพ้นไปค่ะ ก็หลายคนก็มาล่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายตั้งแต่เขาสมัยเรียนเนี่ยแหละค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีวงดนตรีจากเพื่อนสนิทมาเล่นในงานค่ะ เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ แล้วก็อัปเดตข่าวค่ะหลายคนถาม